พาไปที่จังหวัดราชบุรีค่ะเป็นเหตุการณ์บนท้องถนนเหมือนกันนะคะ
อันนี้ไม่มีใครประสบอุบัติเหตุแต่มีการตั้งคำถามว่า
ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเป็นรถมอเตอร์ไซคันใหญ่เนี่ย
ดูจะน่าจะเป็นคนมีตังค์นะถึงจะซื้อได้แบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วตำรวจจะจับไหมเพราะหลักฐานก็มี
ทนโทษค่ะแบบนี้เลยค่ะเนี่ยคุณผู้ชม
คือไม่ต้องถามเลยว่าทำได้ไหมคือมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ว่ามาขี่รถแบบนี้บนท้องถนนนะคะ
และคือไม่ใช่ถนนฝึกหัดนะคะ
นี่เป็นถนนที่คนอื่นเขาก็ต้องใช้ร่วมกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีคือเขาออกทริปกัน
เป็นรถบิ๊กไบท์เขามากันสี่คัน

คือคนที่สวมเสื้อสีแดงหมวกกันน็อกสีเขียวเนี่ย

ยกล้ออยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วคลิปนี้คนที่ถ่ายไว้
ก็คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามไป
เขาก็อ้าวทำไมทำแบบนี้ล่ะ
เขาก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้

ตั้งแต่ยกล้อครั้งแรกติดไฟแดง
เพื่อให้เห็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจน
แต่บังเอิญค่ะทะเบียนมันไม่มีนะรถคันนี้
ก็เลยได้เห็นแต่ภาพและไม่เห็นหน้าที่แท้จริง
เพราะสวมหมวกกันน็อกปิดบังไว้เนี่ยนะคะ
คลิปนี้ความยาวทั้งหมด สาม นาทีกับอีก ยี่สิบสาม วินาที
คือเรียงแถวกันมาแต่หนึ่งคันยกล้อ

และนี่คือรอบที่สองที่คุณผู้ชมเห็น
ยกล้อแล้วแถมแซงรถคันที่วิ่งด้านเลนซ้ายสุดไปอีกเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ราชบุรี
ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา

ถนนสายห้วยไผ่น้ำพุ
คนที่ถ่ายเอาไว้เขาก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดียนะคะ

แล้วก็มีการระบุข้อความว่า
ไบท์แว้นโชว์ยกล้อบนถนนกฎหมายสองมาตรฐานหรือเปล่า
หลักฐานชัดเจนแบบนี้ตำรวจจะกล้าจับไหม
ถ้ากล้าจับแล้วจะโดนข้อหาเหมือนกับเด็กแว้นที่
รถท่อเสียงดังออกมาซิ่งกวนเมืองหรือเปล่าครับ

กลายเป็นสนามแข่งไปแล้ว กลายเป็นสนามแข่งไปแล้ว กลายเป็นสนามแข่งไปแล้วราชบุรี
ในช่วงที่เขาถ่ายเขาก็พากไปด้วยนี่นะคะ

ราชบุรีกลายเป็นสนามแข่งรถไปแล้วเหรอ?
ไม่ได้เป็นสถานที่สำหรับที่คนใช้สัญจร
ปกติแล้วเหรอมีการยกล้อบนถนนได้ด้วยเหรอ
คือถามไปแบบนี้นะคะในขณะที่
คนที่เข้ามาคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เขาก็บอกว่ามันเสี่ยงอันตรายนะ

เป็นคนขี่ถ้าเกิดอุบัติเหตุลงมา

ถ้าล้มลงและมีรถคันอื่นตามมา
คนอื่นจะเกิดอุบัติเหตุตามไปด้วย

ขี่ตามท้องถนนทำไมไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะ